มาเรื่องของผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุ
ยิงน้องหยอดแล้วก็ลูกหลงไปโดนครูเจี๊ยบเนี่ยคุณผู้ชม ตอนนี้ ค่ะ
เขาตามหาตัวกันอยู่นะตัวผู้ต้องหา
ถึงขั้นโพสต์เลยโพสต์ภาพให้ช่วยหาเนี่ย

ขอให้เหลียวมาดูที่หน้าจอ
เอามือถือถ่ายไว้ก็ได้หรือถ้าดูในมือถือนะแคปไว้เลย

สืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็โพสต์แบบเปิดหน้านะ

ผู้ต้องหาคดียิงนักศึกษาอุเทรนถวายก็คือ

ไล่ดูทางภาพด้านขวานะคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวจะไล่ชื่อจากซ้ายไปขวาให้
ซ้ายสุดคืออนาวินหรือว่าวินแก้วเก็บ

เป็นผู้ต้องหาหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้
คดีที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ทับสองพันห้าร้อย
หกครับลงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน
ในคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

คดีร่วมกันสมคบตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป

ส่วนคนกลางครับอันนี้อาณาวินแก้วเก็บผ่านไป
คนที่สองชื่ออับดุลเลาะหรือว่าเลาะดือราแมร์

แล้วก็เป็นคนสั่งให้กลับไปซ้ำเด็กกลับไปซ้ำเด็ก
เป็นคนสั่งให้อาณาวินไปยิงซ้ำ
ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนก็คดีเหมือนกันเลย
มีความผิดตามพรบออาวุธปืนด้วยแล้วก็คดี
สมคบตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปกระทำความผิดครับส่วนขวาสุดชื่อนพวุฒิหรือว่าวุฒิเรืองศรี
เป็นผู้ต้องหาหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้ครับ
เหมือนกันเลยครับคดีเดียวกันลงวันที่เดียวกัน
ทางตำรวจนครบาลเขาก็เลยขอความร่วมมือประชาชน
ใครพบเบาะแสนะแจ้งได้ที่เพจ
และย้ำว่าการเผยแพร่หน้าของผู้ต้องหาครั้งนี้
เพื่อสาธารณประโยชน์ครับ
โดยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีครับผู้บังคับการ
สืบนครบาลเนี่ยก็บอกว่าชุดสืบตอนนี้กดดันชนิดแบบ

ค้นบ้านพักในวิวที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็บ้านในเลาะที่จังหวัดปัตตานี
แล้วก็ในวุฒิที่ย่านบางกะปิครับแต่ไม่เจอตัวเลย
แต่ก็กำชับญาติบอกว่าญาติ ถ้าเผื่อนะ
ถ้าเผื่อคุณพ่อคุณแม่ ได้ติดต่อทั้งสามคนนี้
บอกเลยมอบตัวเถอะเป็นคดีร้ายแรง
หากคิดจะใช้อาวุธปะทะกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ระวังจะโดนวิสามันหรือเกิดความสูญเสียขึ้นได้

ก็ขอความร่วมมือประชาชนด้วยนะฮะ
แคปหน้าจอไว้แชร์ต่อกันไปด้วยครับ นี่อ่านข้อ